คุณผู้ชมคะมาดูสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันหน่อยนะคะ
ทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ออกมาแถลงนะคะ
เกี่ยวกับผู้ป่วยรายใหม่คือส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นผู้ที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศ
แต่ต้องแยกเป็นสองลักษณะคือผู้ที่เดินทางเข้ามาอย่างถูกต้องตามขั้นตอน
มีการกักตัวเรียบร้อยกับผู้ที่ลักลอบแอบเดินทางเข้ามาอย่างผิดกฎหมายมาช่องทางธรรมชาติ
แล้วก็ไม่ได้มีการกักตัวอะไรต้องแยกเป็นสองส่วนแบบนี้
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่นะคะ ยี่สิบห้า รายค่ะ
ทั้งหมดเดินทางมาจากต่างประเทศนะคะประกอบไปด้วยเดินทางมาจากเมียนมาเจ็ดราย
สวิตเซอร์แลนด์ หก ราย เกาหลีใต้ สาม ราย สหรัฐอเมริกา คูเวต ตุรกีประเทศละ สอง ราย
รัสเซียสวีเดนสิงคโปร์ประเทศละหนึ่งรายนะคะ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสวบคบอกว่า
กลุ่มผู้ป่วยใหม่จากเมียนมาเนี่ยค่ะเป็นกลุ่มที่ทำงานในสถานบันเทิง
จากจังหวัดท่าขี้เหล็กเจ็ดคนนะคะมีอายุตั้งแต่ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าปี
ซึ่งทั้งหมดนี้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีอยู่ในสถานกักตัวในจังหวัดเชียงราย
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอาการอะไร สำหรับผู้ป่วยในกลุ่มที่เดินทางมาจากจังหวัดท่าขี้เหล็กเมียนมา
ตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมามีผู้ป่วยสะสม สี่สิบหก ราย
แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะในจำนวนนี้เนี่ย
มีลักลอบข้ามแดนผ่านพรมแดนธรรมชาติสิบเจ็ดราย นี่ค่ะ แอบเข้ามา ถูก โอ้โห นี่แหละปัญหานี่แหละ
ก็เป็นคนที่เดินทางผ่านมาทางช่องทางปกติแล้วก็กักตัวในสถานที่กักตัวของรัฐในยี่สิบเจ็ดนะคะ
เป็นผู้ที่สัมผัสกับผู้ป่วยในกลุ่มท่าขี้เหล็กสองรายนะคะ ทีนี้ค่ะจากกรณีที่พบบุคลากรทางการแพทย์ติดโควิด สิบเก้า
เพื่อที่จะดูแลผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศแล้วก็เข้ารับการกักตัว
ซึ่งประเด็นนี้ค่ะร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโคศกกรุงเทพหานคร
ได้เปิดเผยถึงไทม์ไลน์ของผู้ป่วยทั้งสี่คนนี้ที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะคะสำนักอนามัยกทมสันนิษฐานว่า
เกิดจากสามสาเหตุ หนึ่ง ติดเชื้อจากผู้ที่ถูกกักกัน สอง ติดเชื้อจากสภาพแวดล้อมของสถานที่กักกัน
สาม ติดเชื้อระหว่างบุคลากรทางการแพทย์ด้วยกันเอง คาดว่าสาเหตุคือ สาม ปัจจัยนี้ค่ะ
รายที่สี่ค่ะคุณผู้ชมอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ เข้าทำงานใน เอ เอส คิว ก็คือสถานกักตัวของรัฐแบบทางเลือกเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเริ่มมีอาการไม่สบายตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน
มีน้ำมูกไอมีเสมหะจนวันที่ห้าถึงหกธันวาคมเริ่มมีอาการท้องเสีย
ตัวอย่างไปตรวจและพบเชื้อซึ่งระหว่างนั้นนะคะในวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายน
ได้กินอาหารร่วมกับเพื่อนเพื่อนด้วยอืมซึ่งเป็นผู้ป่วยรายที่หนึ่งและรายที่สอง
ซื้ออาหารกลางวันที่ตลาดวัดแขกใส่หน้ากากอนามัยนะคะ
วันที่สองธันวาคมก็กินอาหารร่วมกับผู้ป่วยรายที่สองค่ะนี่ค่ะ
นี่เราไล่จากเขาต้องสืบสวนโลกย้อนลงไป ต้องย้อนไปค่ะ
จากคนที่สี่ไล่ไปถึงสามสองหนึ่งเนี่ย เลยต้องเริ่มจากคนที่สี่ก่อน
เพราะว่าย้อนไปว่าไปกินข้าวร่วมกับรายที่สองรายที่หนึ่งอย่างนี้ค่ะ
ผู้ป่วยรายที่สามค่ะก็เข้าทำงานที่สถานกักตัวของรัฐแบบทางเลือกนะคะ
ร่วมกับผู้ป่วยรายที่หนึ่งเมื่อวันที่สองธันวาคม
วันที่สี่ธันวาคมเริ่มมีอาการคันคอเก็บตัวอย่างไปหาเชื้อ
หกธันวาคมผลตรวจออกมาว่าติดโควิดสิบเก้าครับ
ผู้ป่วยรายที่สองเมื่อวันที่สองธันวาคมสอนงานให้กับผู้ป่วยรายที่สี่
ที่สถานที่กักตัวของรัฐแบบทางเลือกนี่แหละค่ะแล้วไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย โอ้โห
นี่นะคะสี่ธันวาคมเริ่มเลยมีอาการมีน้ำมูกตัวร้อน
แล้วก็ตรวจพบโควิดสิบเก้า ผู้ป่วยรายที่หนึ่งค่ะ
เข้ามาทำงานในสถานที่กักตัวของรัฐแบบทางเลือกรับเวรต่อผู้ป่วยรายที่สาม
ในวันที่หนึ่งธันวาคมแล้วก็เริ่มมีอาการตัวร้อนในวันที่สามธันวาคม
ตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้าในวันรุ่งขึ้นเลยนะคะสี่ธันวาคม
นี่ค่ะเราย้อนไปรายที่สี่รายที่สามรายที่สองรายที่หนึ่งแบบนี้
ต้องตรวจสอบย้อนไปแบบนี้ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก
พูดถึงมาตรการในการดูแลป้องกันตามแนวชายแดนนะคะซึ่งก็บอกว่านายกรัฐมนตรีสั่งการให้หน่วยทหารทุกหน่วย
กระดับมาตรการคุมเข้มป้องกันพื้นที่โดยเฉพาะกองทัพภาคที่สาม
เพิ่มกำลังชุดปฏิบัติการและเพิ่มเครื่องมือทั้งลวดหนามเนี่ยนะคะ
ตามแนวช่องทางธรรมชาติเพิ่มการลาดตระเวนทั้งทางเท้าทั้งทางรถยนต์
แล้วก็จะมีการลาดระเวนด้วยโดรนด้วยนะคะครับจะต้องเฝ้าระวังเข้มข้นจริงจริง
คุณผู้ชมคะสำหรับพื้นที่ตามแนวชายแดนแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ
ทุกคนต้องร่วมมือกันค่ะ อืม ถูกต้องครับ
ก็ดูสภาพพื้นที่ฮะต้องใช้เจ้าหน้าที่มากน้อยขนาดไหน
ต้องใช้มากขนาดไหนถึงจะระวังได้ช่องทางมันเยอะแยะไปหมดนะครับ
ท่านผู้ชมครับผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าณขณะนี้เนี่ย
หนึ่งในนั้นมีผู้ป่วยที่เป็นผู้หญิงอายุห้าสิบเอ็ดปีคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
เป็นผู้ป่วยติดเชื้อในประเทศนะฮะเขาสอบสวนโรคกันแล้วเนี่ย
พบว่าติดเชื้อมาจากผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะซึ่งเดินทางร่วมสายการบินเดียวกันมา
แล้วหญิงชาวพิจิตรคนนี้เพิ่งเดินทางมาจากเมียนมาถามว่ามาทางไหน
มาทางช่องทางธรรมชาติแล้วมาขึ้นเครื่องบินนี่คือสิ่งที่พยายามย้ำเตือนกันตลอดว่า
ไม่ประมาทกาดอย่าตกเนี่ยเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าภาพตรงนี้ความจริงกล้องวงจรปิด
ที่เขาเป็นภาพนิ่งในพื้นที่ของสนามบินเนี่ยจะเห็นชัดแต่เราก็ต้องเบลอหน้าคนติดเชื้อโควิดเอาไว้หน่อยนะ
ใช่ค่ะผู้หญิงคนนี้เสื้อสีชมพูเนี่ยนี่คือสาวพิจิตรที่ลักลอบเข้าไทยผ่านทางช่องทางธรรมชาติ
นะมาจากเมียนมาแล้วติดเชื้อโควิดสิบเก้า พอย้อนไปดูพบว่าจุดเสี่ยงที่ไปติดคนอื่นด้วยก็คือ
ชาวจังหวัดสิงห์บุรีผู้หญิงอายุห้าสิบเอ็ดเนี่ยเพราะตอนเธออยู่ในสนามบินนะครับทุกผู้ชมครับ
รอขึ้นเครื่อง ใส่หน้ากากอนามัยก็จริงแต่ว่าภาพหนึ่งซ้ายมือใส่เอาไว้ใต้จมูก
ขวามือล่นลงมาหนักไปอีกอยู่ใต้คางแล้วทีนี้ขึ้นเครื่องไปเนี่ยฮะ
หญิงสิงห์บุรีเนี่ยเขาก็ไปนั่งที่นั่งอยู่ใกล้ตรงนั้นกับผู้หญิงคนนี้นะครับ
ก็เลยติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปแต่ก็โชคดีที่สายการบินเที่ยวนี้
ไม่พบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายอื่นเพิ่มเติมนะฮะแต่ว่าหญิงสิงห์บุรีเนี่ย
แม้ว่าจะอยู่คนละโซนคนละที่เนี่ยแต่อาจจะเดินผ่านไปผ่านมาหรือว่าอะไรยังไงอะ
เอาเป็นว่าเธอติดไปด้วย เห็นไหมลักลอบหนีเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติแล้วเนี่ย ค่ะ
ใส่แมสในพื้นที่สนามบินนะ ดูสิเนี่ยเห็นไหม โอ้โห ยังดึงลงมา เนี่ย
คุณผู้ชมคะที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ติดกับประเทศเมียนมานะคะ
ประชาชนก็ต้องเข้มงวดกันเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยแต่มันมีประเด็นเกิดเหตุกระทบกระทั่งกันค่ะ
จนตำรวจสภแม่สอดต้องไประงับเหตุนะคะผู้ชายสองคนทะเลาะกันที่หน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกลางชุมชนอิสลามแม่สอด
ที่เขตเทศบาลนครแม่สอดนะคะ คือทะเลาะกันจนเจ็บทั้งคู่นะก็ต้องรีบปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลแม่สอดนะคะ
เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ค่ะได้ไปคุยกับนายบังยีอายุหกสิบสามเป็นอาสาชุมชนเป็นคนดูแลสถานที่สาธารณะภายในชุมชนอิสลาม
นายบังยีบอกว่าเจอนายอาลีอายุสามสิบเจ็ดเป็นชาวเมียนมา ไม่ใส่หน้ากากอนามัย แล้วมาเดินอยู่ในพื้นที่สาธารณะในพื้นที่ชุมชนตรงนี้ ครับ อ้าว
นายอาลีอ้างว่าลืมใส่ อ้างว่าลืมนะคะทีนี้ค่ะพอเตือน เตือนแล้วไม่พอใจ กลายเป็นโมโหเกิดการชุลมุนชกต่อยกันเลยนะคะ ลืมเหรอฮะ อืม
ชาวบ้านในชุมชนก็แตกตื่นสุดท้ายทั้งคู่คือเจ็บทั้งคู่ลงไปนั่งกองอยู่กับพื้นทั้งคู่
ซึ่งพื้นที่สาธารณะต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ต้องปฏิบัติขอความร่วมมือกันจริงๆนะคะ ใช่ครับ
เตือนก็อย่าโกรธกันก็ต้องปฏิบัติตามแต่อันนี้คือไปเตือนแล้วโกรธก็เลยกลายเป็นทะเลาะกันตีกันแบบนี้นะคะ
คือทั้งคนไทยและชาวต่างชาติที่อยู่ในพื้นที่เขากังวลนะคะสำหรับพื้นที่ที่เป็นตามแนวชายแดนนะคะ
มันก็ถือว่าเสี่ยงพอสมควรดังนั้นต้องให้ความร่วมมือกันนะคะนี่คือสภาพคนเจ็บนะคะ
คือเจ็บทั้งสองคนนั่นแหละทั้งสองฝ่ายเลยอะ
แล้วช่วงเวลานี้ก็อย่างที่เราทราบนะฮะพื้นที่ทั้งเชียงรายเชียงใหม่เนี่ย
บรรยากาศการท่องเที่ยวบรรยากาศชีวิตความเป็นอยู่มันก็ซบเศร้าหดหู่ไปหมด ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ตรงนี้คือด่านพรมแดนแม่สายแห่งที่สองหรือว่าด่านสุรกากรแม่สายที่เชียงรายนะครับ
เป็นด่านที่เปิดใช้สำหรับรถขนส่งสินค้าคือด่านก็ยังเปิดปกตินะฮะ
เปิดให้รถบรรทุกสินค้าเดินทางเข้าออกตามปกติแต่ในวันนี้มีมาตรการที่เข้มงวดกวดขันมากขึ้น
รถทุกคันต้องผ่านการตรวจสอบจากตมแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะฮะ
คนขับรถจะไม่มีการสลับกันขับ คนที่ขับรถขนส่งสินค้ามาจากไทยจะต้องขับรถมาจอดที่หน้าด่าน
แล้วส่งต่อให้กับคนขับที่อยู่ฝั่งเมียนมาถึงจะได้ขับเข้าเมียนมาต่อไป

ส่วนบรรยากาศที่ด่านพรมแดนแม่สายแห่งที่หนึ่งซึ่งเป็นที่ตั้งของตลาดด่านพรมแดนแม่สายนะฮะ
เดี๋ยวไปดูที่ตลาดด้วยนะครับด่านแห่งนี้เนี่ยปิดตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ตั้งแต่การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าในช่วงนั้นแล้วต้องมีการล็อกดาวน์นะครับ
ที่นี่เนี่ยมีการจำหน่ายพวกของฝากเสื้อผ้าสินค้าอุปโภคบริโภควันนี้ค่อนข้างเงียบเหงานะฮะ
ร้านค้าต่างเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับก็เปิดตามปกติแต่ว่าคนโอ้โหแทบไม่มี
แต่ความเข้มงวดเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะมีการตรวจวัดรถทุกคันเลยนะครับที่ผ่านเข้าออกนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับแม่ค้าขายอัญมณีในพื้นที่ นางบุญจิรา ชีวรากรานนท์นะฮะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ที่ตลาดพรมแดนแม่สายแห่งที่หนึ่งเนี่ยคึกคักมากนะ
แล้วก็ช่วงสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจซบเซามาก่อนนะ
ตลาดแห่งนี้ก็เงียบเหงาลงทีนี้หนักขึ้นที่สุดเนี่ยคือปีนี้เลย
ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่มีการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ต้องปิดด่านพรมแดนแห่งนี้เมื่อยี่สิบสามมีนาคม
ทีนี้ยิ่งเงียบเหงากว่าเดิม
ก็เหลือแต่คนด้านในที่จะจับจ่ายซื้อของมาท่องมาเที่ยวกันนะนะ

ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาจากต่างจังหวัด
ตลาดก็เริ่มกลับมาคึกคักได้บ้าง
แต่มาช่วงนี้มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นมาอีก
ก็คือพวกที่ลักลอบผ่านข้ามแดนผ่านทางช่องทางธรรมชาติ
แล้วไปติดโควิดสิบเก้าแล้วก็บอกโอ้โหเนี่ยผ่านมาทางเชียงรายเนี่ย
โอ้โหนี่เขาบอกยุ่งเลยทีนี้คือมันกลายเป็นว่าเงียบเหงาไปกว่าเดิมอีก ซึ่งแม่ค้าคนนี้บอกกับผู้สื่อข่าวของเราที่ไปคุยด้วยนะครับ ค่ะ
ฝากบอกถึงนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแม่สายได้มาเที่ยวเชียงรายได้
ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดที่นี่มีมาตรการป้องกันตามมาตรฐานอย่างเข้มงวด
ซบเซาอยู่แล้วซบเซาอยู่แล้วเพราะเกี่ยวกับเศรษฐกิจ แบบหลายอย่างในประเทศและต่างประเทศอะไรประมาณนี้เนาะซบเซาอยู่แล้ว
ว่า เมืองแม่สายมันไม่น่ากลัวอย่างที่เขาสื่อเขาพูดกัน แล้วก็ที่เขา เอ่อรู้รู้กันอะไรประมาณนี้มัน
แม่ค้าขายเกาลัดในตลาดพรมแดนแม่สาย
ก็คือนางน้อยนะฮะคุณป้าน้อยอายุห้าสิบเจ็ดแล้วบอกกับเรานะครับบอกว่าขายที่นี่มายี่สิบปีนะครับ
ปีนี้ถือว่าวิกฤตหนักสุดนะเรื่องของภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ปัญหาความซบเศร้า
หลังจากที่ด่านพรมแดนปิดตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมาตลาดเงียบเหงามาก
พอหลังจากคลายล็อกคนก็เริ่มมาเที่ยวบ้างแล้ว นะพอจะขายของได้บ้างแล้วนะครับ ค่ะ
กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหไปเจอซ้ำเติมอีกรอบนึง
ช่วงที่เริ่มขายได้เนี่ยเริ่มกลับมาขายเกาลัดได้สักวันละสองสามพันนะคุณเขียนมาสอนนะ
แต่วันนี้เนี่ย สองร้อยห้าสิบก็เก่งแล้วขายได้เนี่ย เมื่อวานนี้ ตอนเดือนที่แล้วนี่คนคึกคักมาหน่อยแล้วมามีข่าวแบบนี้คนหายหมดเลย เป็นแบบนี้ ก่อนหน้านี้เราขายได้วันละเท่าไหร่ ก่อนหน้านี้ได้วันในสองสามพันอยู่นะ ที่ โควิดชาไปหน่อย
แล้วก็คนคึกคักมาหน่อย แล้วตอนนี้แย่ไปอีกแล้วได้สองร้อยห้าสิบเนี่ย นั่งหลับอยู่แบบเนี้ย อยู่บ้านก็ไม่มีรายได้
ไหนข้าวเราก็ต้องซื้อค่าน้ำค่าไฟอะค่าข้าวอีกอะไหนหลานไปโรงเรียนอีกอะ โอ้ ทุกอย่าง
น่าเห็นใจนะฮะ ส่วนนี้คือรองประธานหอการค้าจังหวัดเชียงรายนะครับ
นางสาวพกายมาศเวียรานะครับซึ่งบอกกับเราว่าหลังจากที่มีเหตุการณ์คนไทย
ลักลอบเข้าไทยทางช่องทางธรรมชาติจากฝั่งจังหวัดท่าขี้เหล็กของเมียนมา
แล้วก็ไปติดเชื้อโควิดพอนักท่องเที่ยวรู้ข่าวเนี่ย
นักท่องเที่ยวหายไปกว่าร้อยละเก้าสิบนะครับขณะนี้หอการค้าจังหวัดเชียงราย
ได้ประสานไปยังทางการเมียนมาให้ควบคุมดูแลคนไทย
ที่จะเดินทางกลับไทยให้เข้ามาทางด่านที่ถูกต้อง

ให้ เสียแค่ค่าปรับแล้วก็ส่งกลับแต่ต้องตรวจเชื้อหาเชื้อก่อนเช่นกัน
ค่ะมีคนไทยที่ไปทำงานในพื้นที่จังหวัดท่าขี้เหล็ก
ประเทศเมียนมาและลงทะเบียนผ่านกระทรวงการต่างประเทศ
ยังตกค้างอยู่ ยี่สิบหก คนเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่ตรวจคัดกรองตรวจค้นสัมภาระทั้งหมด
อย่างที่เห็นอยู่ค่ะหนึ่งในคนไทยที่เดินทางกลับเข้ามาบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยยังมีคนไทยที่ตกค้างอยู่ในเมืองท่าขี้เหล็กอีกหลายคนเลย
แล้วก็อยู่กันอย่างยากลำบากที่นั่นได้ประกาศล็อกดาวน์ทั้งหมด
แรงงานไทยตกงานไม่มีเงินเลยค่ะดังนั้นตอนนี้เขาอยากกลับไทยกัน
เขาอยากกลับไทยกันทั้งหมดเลยเพราะว่ากลัวถูกเจ้าหน้าที่เมียนมาจับ
ข้อหารักลอบเข้าเมืองด้วยแล้วก็จะต้องพาทั้งหมดไปกักตัวนะคะ
พอเข้ามาแบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็สอบถามจากชาวเมียนมา
ที่ขับรถขนส่งสินค้าระหว่างชายแดนไทยเมียนมาด้วยนะคะ
เขาก็บอกว่าคือช่วงที่วิ่งรถขนส่งสินค้าก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้น
เพราะชาวเมียนมาเขาตุนกันแล้วตุนสินค้าตุนอาหารร้านค้าในประเทศเมียนมาค่ะคุณผู้ชม

และอย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะจังหวัดเชียงรายตอนนี้คนไม่กล้าไปเที่ยวจริง
ช่วงปลายปีอากาศเย็นคนอยากจะไปเที่ยวกันเยอะ
อาจารย์เฉลิมชัยค่ะอาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติชาวเชียงราย
ก็เลยเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดเชียงราย
สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว

ข่าวเลย ปี้น้องจ้วยกั๋นทำความสะอาด บ่ว่าวัด บ่ว่าโรงเรียน บ่ว่าส่วนราชการ บ่ว่าร้านก๊า ทุกร้านห้างนะครับ เฮามาจ้วยกั๋น โรงโรงแรมจ้วยกั๋นทำความสะอาดขัดใจ๋ จ้วยกั๋นออกมานักๆ มาทำความสะอาดเพื่อความมั่นใจของนักท่องเที่ยว อะก็ไปเที่ยวกันได้นะฮะ เชียงรายเชียงใหม่หรือว่าจังหวัดไหน

ไม่มีจังหวัดไหนที่ปิดจังหวัดล็อกดาวน์อะไรเลยนะครับ
บางคนไปแชร์ข่าวไปลือกันอะไรพวกนี้นะครับ
ไปเที่ยวแต่ก็ต้องมีมาตรการต่างเว้นระยะห่าง
หน้ากากอนามัยอันนี้ยังต้องทำเข้มข้น
อันนี้ต้องทำอยู่ที่ไหนก็ต้องทำนะฮะไม่ประมาทกาศอย่าตกนะครับ